วันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

เสาร์อาทิตย์นี้ใครจะวางแผนเดินทางท่องเที่ยว

เพราะว่าภาพที่เห็นนี่คือปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง
มีปรากฏขึ้นบนยอดดอย
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปดูต้องตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึงเตรียมตัวทั้งร่างกายรวมไปถึงเครื่องแต่งกายด้วยนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้ยังมีโอกาสที่จะหนาวเย็นลงอีกเรื่อยนะครับ
ภาพที่เห็นนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่อยู่โดยรอบเมืองไทยของเรานะครับ
สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างเมืองไทยท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ
ฝนส่วนใหญ่ไปอยู่ในแถวบริเวณอินโดนีเซียซะส่วนใหญ่นะครับ
ที่เป็นแบบนี้ก็เนื่องจากอากาศเย็นสีม่วงที่เห็นอยู่ตรงนี้มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
และที่เห็นอยู่ตรงนี้คือการก่อตัวของพายุหนึ่งลูกที่เกิดขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญที่ดึงเอาลมหนาวจากตอนบนเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราให้แรงยิ่งขึ้นนะครับ
นี่คืออุณหภูมิในวันนี้ครับ
สังเกตว่าพื้นที่ตอนบนภาคเหนือเนี่ยนะครับ
เช่นเดียวกับอีสานตอนบนนะครับจะสังเกตว่าอุณหภูมิอยู่สิบต้นเท่านั้น

ก็จะพบว่าในพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
เหลือเพียงแค่สิบต้นเท่านั้นอีสานเหลือประมาณ แปดเก้า องศาเอง
ส่วนกรุงเทพมหานครมีลุ้นจะได้เจอ สิบห้า องศาเซลเซียต
ในช่วงประมาณตีสี่ตีห้าหลังจากนั้นก็จะอุ่นขึ้นเล็กน้อย
นี่คือวันเสาร์นะครับส่วนวันอาทิตย์จะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นลงมาอีก
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ภาคเหนือตอนล่างอีสานตอนล่างก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด องศา
นี่คือภาพรวมของอุณหภูมิพื้นราบนะครับที่ได้เจอกัน
ดังนั้นใครที่อยู่ตามยอดดอยยอดภูคงต้องระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ที่สำคัญใครจะจุดฟืนจุดไฟก็ต้องระวังด้วย
นี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้กระแสลมนั้นมีความแรงมากยิ่งขึ้น
ก็ทำให้อากาศนั้นลดลงอย่างรวดเร็ว
หลังจากที่กระแสลมนี้อ่อนกำลังลงก็จะทำให้อากาศอุ่นขึ้น
แต่ว่าจะอ่อนกำลังลงเมื่อไหร่เดี๋ยวมาตรวจสอบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ